มาดูเรื่องเกี่ยวกับชาวบ้านเขาออกไปหาปลา
ที่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์พื้นที่จังหวัดสระบุรี
พังงะเลยเห็นศพลอยมา
ศพลอยมาไม่พอนะคะมีตะกรวดขี่หลังศพมาด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเอาศพขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่มีหลักฐาน พิสูจน์ว่า
ผู้ตายเป็นใครแต่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามวัน
นี่เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาลงไปหาปลา
อยู่ในแม่น้ำป่าศักดิ์ที่สระบุรีแล้วก็ไปเจอกับศพเนี่ยนะคะ
หลังจากที่เขาเจอเขารีบแจ้งตำรวจสพแก่งคอยสระบุรี
ซึ่งตำรวจก็เดินทางไปกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่แม่น้ำป่าศักดิ์ค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งศพที่เจอนี่นะคะ
บอกว่าอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเป็นผู้ชาย
สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรลอยมากับน้ำ
สภาพศพสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงขายาวสีเขียว
เจ้าหน้าที่พบที่ใบหน้าและปากมีร่องรอยถูกสัตว์กัดกิน
คาดว่าจะเสียชีวิตประมาณสามวัน
นายสุรินกุสามานอายุสี่สิบแปดปี
คนหาปลาเล่าว่าตัวเองกับหลานชายมาหาปลาอยู่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์จุดนี้แหละ

เห็นตะกรวดนั่งอยู่บนศพและกำลังกัดกินศพ
ครั้งแรกนึกว่าตะกรวดนั่งอยู่บนหลังวัว
กระทั่งเดินไปดูใกล้อ้าวนี่มันศพคนนี่
ก็เลยใช้ก้อนหินคว่างให้ตะกรวดหนีไปก่อน
จากนั้นก็แจ้งให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาดูที่เกิดเหตุนะคะ
ด้านนางธริชามนพันวงอายุห้าสิบเอ็ดปี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบอกว่า
ที่ผ่านมาลูกบ้านในพื้นที่ยังไม่มีใครมาแจ้งคนหาย
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนจากพื้นที่อื่น
หรือไม่ก็เป็นลูกบ้านต่างอำเภอ
ซึ่งกำลังประสานงานกับในอำเภอ
เพื่อหารายละเอียดของผู้เสียชีวิตค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ส่งศพนะคะไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต
เพื่อตรวจหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดต่อไป
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยตำรวจคาดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่หาปลานั่นแหละ
แล้วก็พลัดตกน้ำจมน้ำเสียชีวิต
แต่อย่างไรก็ตามจะเร่งสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ